เหตุการณ์ที่เป็นกระแสดราม่าอยู่นะครับ

เมื่อวานนะครับเป็นข่าวกระแสมากนะครับ
มีการพูดนะครับเพราะว่าเรื่องของเรื่องนะครับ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

พระดีไง ครับผม ต้องโชว์ข้างนอก พระหรือทองครับ ไว้ข้างในก็ได้ฮะ

พระองค์จิ้วนะครับแต่สร้อยทองในใหญ่มาก